นายกสมาคมกีฬายกน้ำหนักแห่งประเทศไทยพร้อมคณะประกาศลาออกแบบยกชุด
เพื่อรับผิดชอบต่อกรณีปัญหาการใช้สารต้องห้ามครับ
เมื่อวานนี้นางบุษบายอดบางเตยนายกสมาคมกีฬายกน้ำหนักแห่งประเทศไทยพร้อมคณะ
ได้แถลงการลาออกจากกรณีที่สมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทย
มีปัญหาเรื่องการใช้สารต้องห้ามนะครับ
ระงับการส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันระดับนานาชาติ
นอกจากนี้ยังมีกรณีที่สื่อของประเทศเยอรมนี
ได้เผยแพร่สารคดีเกี่ยวกับการใช้สารต้องห้าม
ที่ได้มาสัมภาษณ์อดีตนักกีฬายกน้ำหนักของไทย
และนำบางช่วงบางตอนนะครับไปตัดต่อบิดเบือน
เผยแพร่ในที่ประชุมของคณะกรรมการโอลิปิกสากล
เรื่องดังกล่าวถือเป็นผลเสียต่อชื่อเสียง
และภาพลักษณ์ของประเทศไทยอย่างมากนะครับ
ส่วนในเรื่องที่ถูกสื่อเยอรมนีนำข้อมูลไปบิดเบือน
ทางสมาคมเตรียมปรึกษาทนายและจะทำการฟ้องสื่อดัง

นะครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด
ระหว่างโจชัวปาซิโอนักสู้เจ้าถิ่นเจ้าของแชมป์
เจอกับอเล็กซิวานักสู้จากบราซิล
ซึ่งสังเวียนนี้นะครับมีนักสู้ไทยขึ้นสู้ถึง สาม คน

โดยจะเข้าสัญญาณถ่ายทอดตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีเป็นต้นไปครับ
นักชกไทยที่จะขึ้นสังเวียนในช่วงค่ำวันนี้ถือว่าน่าสนใจนะครับ
หนึ่งในนั้นก็คือเพชรดำเพชรยินดีอาคาเดมี่
เคยเป็นอดีตแชมป์ของวันแชมเป็นชิปในรุ่นคิกบ็อกซิ่ง
แต่วันนี้จะชกมวยไทยแล้วก็มีโอกาสที่จะไปท้าชิงเข็มขัด
กับนักสู้ชาวไทยที่เป็นแชมป์อยู่ในการแข่งขันประเภทมวยไทยด้วยนะครับครับ